วันนี้นะครับเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้ว
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
เราซื้อลิปสติกมาฝาก ซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซาแต่แบบมันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นผิด แขกคุณแม่ก็ลุกมาตามคนตามคนลุกตาม

และทีมที่ชนะ ที่จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาทกลับไปคือทีม
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
ทีมสามหนุ่มสามซ่ามาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราช่วยเหลือเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อน
ส่วนทีมเสือคนละถ้ำมาทำเพื่อมูลนิธิสร้างรอยยิ้มมอบรอยยิ้มให้ผู้ป่วยยากไร้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาททีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในรอบที่สามยกที่เก้าน้องนนท์ได้คว้าสองคะแนนสุดท้าย
มาให้ทีมเสือคนละถ้ำได้สำเร็จแต่ว่าคะแนนสะสมก็ยังตามอยู่ถึงสี่คะแนน
แต่ในยกนี้ทั้งสองทีมต้องทำให้เต็มที่เพราะถ้าได้คะแนนจากกรรมการเพียงสองคน
ทีมนั้นก็จะชนะไปเลยมาเอาใจช่วยเด็กกันต่อนะครับใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน

ซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิด
วันนี้นะครับคณะกรรมการสามท่านรอตัดสินอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
พี่ตั๊กพี่ไอและพี่ดีเจนุ้ยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยกนี้เป็นยกชิงชนะเลิศนะครับท่านผู้ชมครับ สามหนุ่มสามซ่านะครับ
เรื่องเพลงซ่าสั่นนะครับของ ดี ทู บี นะครับ
จุดเด่นของโชว์นี้เป็นยังไงครับ กลุ่มพวกเรานะครับจะขายความพร้อมเพรียงครับ

ลุยไปเย้ ซ่าซ่า อย่า

ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะ

เพราะฉะนั้นขอท่าทีมอีกสักรอบสิครับ

สาม สามหนุ่มสามซ่า อีกหนึ่งทีมครับท่าน
สามสองหนึ่งเสือ

มีการให้คิวตัวเองด้วย

ทีมเสือคนละถ้ำนะครับ
มีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม

วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ

จริงแล้วมูลนิธิของเราเนี่ยครับช่วยเหลือใครยังไงบ้างครับ
มูลนิธิสร้างรอยยิ้มนะคะ เป็นองค์กรทางการแพทย์

ให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว
นิ้วติด นิ้วเกิน แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก
แล้วก็ความผิดปกติอื่นๆบนใบหน้าด้วยค่ะ
รักษาฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลย
ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะ น้องท้องทีม

ที่ได้ทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการร้องเพลงนี้

ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ
แต่สำหรับอีกหนึ่งทีมครับนี่ก็ไม่แพ้กัน
เด็กน้อยเขามาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทานะครับ
จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ

เป็นโรงเรียนจัดการศึกษาเฉพาะทางสำหรับเด็กตาบอดพิการซ้อนนะคะ
เด็กนักเรียนนะคะที่เราให้บริการก็คือเด็กเล็กในวัยเรียนนะคะ
ตั้งแต่อายุ สี่ ขวบถึง สิบห้า ปีนะคะ
โรงเรียนเราเนี่ยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล
ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ
ให้บริการเด็กทั่วประเทศค่ะ
ในนามตัวแทนคณะครูและก็เด็กๆนักเรียนตาบอดพิการซ้อนนะคะ
ขอเป็นกำลังใจให้ทีมสามหนุ่มสามซ่านะคะ
สู้ๆเต็มที่ค่ะ ไม่ว่าผลจะออกมายังไง
ขอให้ทำให้ดีที่สุดสู้ๆค่ะ
มาเข้าการแข่งขันกันดีกว่า ศึกครั้งนี้ในยกนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ครับ
ในยกนี้นะครับจะเป็นศึกเพลงแดนสนั่นเวทีนะครับ
ลูกทุ่งแดนปะทะป๊อปแดน

ทีมไหนจะเป็นคนเปิดศึกก่อนครับ

ฉะนั้นผมขอยกหน้าที่นี้
โศกเวทีให้กับพระพี่เลี้ยงนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมแฟนเพลงนะครับแฟนรายการนะครับ
ร้องได้ยกกำลังซาพะนะ
มื้อนี้นะครับมีอ่าสองทีมด้วยกันนะครับที่มาเข้าแข่งขันในมือนี้นะครับ
ทีมแรกก็ได้แก่นะครับ เสือคนละถ้ำนะครับ
สวดๆนะครับพี่น้อง และอีกหนึ่งทีมนะครับที่มาสมัครนะครับก็คือทีมสามหนุ่มสามซ่านะครับพี่น้อง
สวดๆให้มาจากบาทนะครับ โอ้ย พัดทั้งสองทีมพร้อมแล้วก็ไปพบกับน้องๆทั้งสองทีมเลยเลยครับพี่น้อง
ครับ
รอบที่สี่ยกชิงชนะเลิศเป็นการแข่งขันแบบประชันทีมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ค่ะ มาไล่กันค่ะ มาสนุกกันนะคะ เฮ้เฮ้ เสียงมา

พี่น้องว้าว เอ๊ะเอ๊ะ
บางลีลาต้องขอโทษบางอารมณ์ของคนโสด
โปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกแค่ให้รู้ว่ายังโสดจึงโหลดเพลงมารอสาย
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรอขอบ๊ายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้า
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
ตั้งเข้าใจไว้เป็นแบบรอง สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย

ไม่ใช่คนที่ใจดำ แค่ต้องดูพฤติกรรมกูทำให้นอนช้ำใจ
โดนปูยีและปูยำใจต้องหาคนมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนเก่าขอบายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมข้าวแฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา

นอนนี้มาแล้วค่ะ
นอนนี้
นอนนี้

เพราะว่าเคยอกหักจากกันรักคนมีแฟนอะ
อ้อมแขนมีคนรอเขาบายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้า
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
ตั้งแต่ได้ไม่เป็นแบบเราใส่เฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณอยู่ในขณะนี้
ตอนนี้แฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์เนี้ยไม่มีสัญญาณ
ตั้งใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
คนโสดให้โทรมา
ว่า
ตัวเอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ

มาแล้วอีนนท์มันสิเปลี่ยนเลย
บอกแล้วไงว่ามา
ยังไงก็มาแต่ยังมาไม่ครบเครื่องเลย
เพื่อนสาวเราซื้อลิปสติกมาฝาก

เดี๋ยวคือเรื่องของเรื่องนะ

โอ้โห เห็นความพยายามของนางนะ
พยายามรูดนะรูดไม่ออกฉีกว่ะ

ฉีกไม่เท่าไหร่เสื้อยังรูดไม่ออก

เป็นยังไงบ้างครับคู่ต่อสู้ของเรา

สุโกย
หนูเห็นตัวตนของนนท์หรือยังลูก?
ฟังจากคณะกรรมการกันดีกว่าครับ

ก็ต้องขอบอกว่ามีทั้งแบบว่าทั้งสนุก
แล้วก็มีให้ลุ้นด้วยอะไรแค่หัวใจจะวาย

จะทันไหมจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ

ทำได้ดีแล้วทุกคนเด่นหมดทุกคนเลย
แต่ก็ทั้งแววแล้วก็จ๊ะจ๋าก็อุตส่าห์

ปิดท้ายอ่าเป็นเป็นที่นนท์

และสร้างรอยยิ้มให้พวกเราทุกคนเลยลูก
น่ารักน่ารักมากเลยป้าตั๊กชอบมากเลยลูก
ขอบคุณค่ะ

หรือว่า หรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเลยอะ
คือไม่ทันได้ฟังเลยมันสนุกมากอะ
มันดูมันคอยลุ้นไปทุกเหตุการณ์
คือน้องจ้าจ๋ากับน้องแววก็เต้นสวยน่ารักมาก
แล้วจริง ๆ นนท์จริง ๆ นนท์ไม่ใช่ไหมไทยนะ นนท์คือ นนท์คือปอยฝ้ายมาลัยพรกระเทยประท้วง
ว้าวไม่รู้บักลา

คือเขาเขาแบบเขาไม่กั๊กอะเขาเต็มที่มากเลย
ถือว่าเป็นโชว์ปิดของทีมที่ให้ความสุขกับคนดูทั้งประเทศเลย

มาที่ดีเจนุ้ยเป็นยังไงจ๊ะกับโชว์นี้
เป็นโชว์พรีชีพของนนท์

โชว์น่ารัก โชว์สนุกสนาน ครับ
ที่ชอบที่สุดก็คือสองสาว
ขายาวทั้งคู่ดูไปด้วยกันดูเป็นดูโอได้

แล้วก็เต้นพร้อมกันอะไรทำอะไรเดินไปเดินมาแล้วดูแบบ
ดูแบบมันเข้ากันไปหมดเลยอะฮะ ดีไป หมดเลย อะ
โชว์นี้แบบดูแล้วเพลินมากฮะ ชอบฮะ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

ตาย

คนไม่โสดขอโทษ
กัน ถ้าหากว่าฉันจะ

หนึ่งทีมนะครับในชื่อเพลงว่า

คือแบบว่าเขินบอกเป็นสไตล์นะ

เพียงแต่วันนี้มันยังไม่ชัวร์นะ

เสียงมา
ย
เสียบรรยาภาพ
ที่เห็นว่าเรา

สู้ตาย
เสียบรรยาภาพ
เสียบรรยาภาพ

คุณภาพ
เสียงหน่อยแล้ว

ซ่าสั้นๆจากสามหนุ่มซาซ่าครับ

ค่ะสนุกครับนะ

เดียว ตอนจบอุ ทำไม

ออกมานิดเดียว เตรียมมาแค่นี้ เด็กน้อยเด็กน้อย สนุกดีเหลือเกินฮะ ชอบชอบ ชอบใช่ไหม นะ อันนี้

นี่ เดี๋ยวแม่ตั๊ก

เร็วเร็ว แขกคุณแม่ก็ลุกมาตามตามคนลุกตาม เดี๋ยวมันดังแล้วเดี๋ยวมัน

เลยนะ ถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่นยิ่งเจอยิ่งสั่นยิ่งเจอยิ่งสั่นยิ่งเจอยิ่งสั่นก็ยังสู้ตาย ชอบทั้งสองโชว์เลย

โอ้โห ตายแล้ว ยาก แล้ว
ช่วงหน้าเงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาทจะเป็นของใคร
ต้องมาติดตามชมกันครับ
ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาทจะตกเป็นของทีมไหน
โสดเท่านั้น ซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซาแต่แบบมันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้น

จะต้องตัดสินคณะกรรมการทั้งสามท่าน
มีคะแนนอยู่ในมือท่านละห้าคะแนน
ทีมสามหนุ่มสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่สิบเก้าคะแนน
ทีมเสือคนละถ้ำมีคะแนนสะสมอยู่สิบห้าคะแนน
ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาท
จะตกเป็นของทีมไหน
จะตกเป็นของทีมไหน
ผมจะขอดูคะแนนแรกจาก

เสือคนละถ้ำได้ไปห้าคะแนนแล้วนะครับ
ผมจะขอดูคะแนน ที่สองจาก ดีเจนุ้ยครับ
ท่านสุดท้ายจะเป็นคนฟันทงและตัดสินว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้รับเงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาทในครั้งนี้
คะแนนนั้นอยู่ในมือของคุณตั๊กสิริพรครับ
ลูกจ๋า ป้าตั๊กอยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยไม่ว่าจะทีมไหนแพ้หรือชนะ
เราสัญญากันแล้วนะว่าเราจะไม่เสียใจวันนี้สิ่งที่ทุกคนจะได้กลับไปบ้านก็คือลูกได้ทำบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่เลยนะลูกได้ทำบุญกุศลทั้งคู่เลย
แพ้ชนะไม่ได้มาตัดสินชะตาชีวิตของเราสิ่งที่จะตัดสินชะตาชีวิตของเรานั่นคือลูกต้องเดินตามความฝันต่อไปและห้ามทิ้งความฝัน
และพวกเราจะเฝ้าดูความสำเร็จของลูกทั้งหกคน ห้ามเสียใจนะ สู้ต่อไปนะลูกนะ
และทีมที่ชนะ ที่จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาทกลับไปคือที
สามหนุ่มสามซ่าเป็นฝ่ายชนะ รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิด

บาท
อีกหนึ่งทีมนะครับก็คือทีมเสือคนละถ้ำนะฮะก็ไม่ต้องเสียใจไปได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง สามหมื่น บาท

เป็นยังไงบ้างลูกรู้สึกยังไงครับลูก
ว่า ทำอะไรแบบว่าที่ ที่มันไม่ดีก็ ขอโทษด้วยนะ
กอดกันลูกไป

นนท์ นนท์

โถ

ร้องไห้เห็นพี่เข้ามากอดอะ

ขอบพระคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตั๊กพี่ไอและพี่นุ้ยนะครับ

สุดแซ่บของเราครับพี่แซคชุมแพรครับ

จะพบกับเด็กซ่ามาจากที่ไหน

ติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ไปกอดกันลูกไปกอดกันเร็วเร็วเร็วเร็ว ก็ต้องขอแสดงความยินดี
แล้วก็ขอบคุณทีมสามหนุ่มสามซ่านะคะ
ที่คว้ารางวัลมาสำเร็จนะคะ

ได้มองเห็นความสำคัญในการจัดการศึกษา
สำหรับเด็กตาบอดพิการซ้อนนะคะ

ท่านผู้ชมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่
เราชนะแล้วก็ได้ทำเพื่อส่วนรวม

แล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งก็รู้สึกใจหายครับ
ที่จะไม่ได้เจอน้องน้องๆห้าคนนี้แล้วครับ

อยู่ด้วยกันก็มีความ
ผูกพันมีความสนิทสนมกันนะครับ

ก็ดีใจที่ได้มาทำบุญร่วมกันทั้งสองทีมนะคะ

มูลนิธิสร้างรอยยิ้มก็ได้ทำบุญทั้งสองทีมค่ะ
และพวกเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปค่ะ

นี่คือมิตรภาพ
ของเด็กทั้งสองทีมนะครับท่านผู้ชมครับ

พยายามต่อไปสู้นะครับน้องครับ
ตลอดการแข่งขันยี่สิบยกที่ผ่านมา

ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ

กลายเป็นเรื่องรองในใจของเด็กไปแล้ว

และมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างเด็ก
คือสิ่งที่จะอยู่ในใจของทุกคนอย่างยืนยาวต่อไป
พบกับศึกคู่ใหม่ของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
การปะทะกันของเด็กซ่าเสียงดี

สวัสดีครับฟิงกี้
ผมชื่อศีสา
วันนี้จะมาท้าดวล
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอ

อยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธอ

อยากมีเธออยู่เคียงข้างกาย

คนนั้นที่เห็นว่าใจมันใช้ทัดทันเป็น
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก
เดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ละลายหมดเลยลูกทุกครั้งที่หนูแบบยักคิ้วอะ
อาจจะได้ฉายาว่าซีซ่าโซคิว